บ้านนี้ค่ะคุณแมนการินแล้วก็เกลเวทกาเขาแต่งงานกันมาสองปีแล้ว
พี่แมนนี่นะคะขยันทั้งงานบ้านทั้งการบ้านก็แล้ว
แต่สองปีแล้วก็ยังไม่มีเบบีกันสักทีนะฮะ
งานนี้หลายคนก็ยังแอบคิดอยู่ว่าตกลงพี่แมนเนี่ยเก่งจริงหรือเปล่านะคะ
แต่ว่าล่าสุดค่ะพี่แมนการินก็ได้โพสต์ภาพหน้าท้องของภรรยาสาวที่เหมือนจะมีขนาดใหญ่ขึ้น
พร้อมแฮสแท็กชวนลุ้นเราก็เออดูภาพแบบนี้คิดว่าภรรยาเขาท้องไหม

แต่ว่าไปดูแฮสแท็กเขาก่อนเขาบอกว่าดีใจนึกว่าจะมีแมนน้อยเอ้า

แฟนคลับกับเพื่อนดารานักแสดงเข้ามาแสดงความยินดีลุ้นกันนะคะว่าคู่นี้ต้องมีทายาทแน่เลย
แต่ท้ายที่สุดแล้วหนุ่มแมนก็มาเฉลยความจริงดับฝันทุกคนในตอนท้ายแบบฮา
สไตล์พ่อบ้านใจกล้าด้วยจะเป็นยังไงเดี๋ยวไปถามพี่แมนกันเลยค่ะ
ที่ไม่ได้เข้าห้องน้ำห้าวันใช่ไหมครับโอเคอันนี้ก็หักขำตอนแรกก็เห็นทรงแบบเหมือนเกลจะแบบมีน้องหรือเปล่าอะไรอย่างนี้นะครับ
ก็เรียกมาฟังหน่อยก็ได้ยินเสียงร้องเฮ้ยตกใจจริงท้องร้องหิวนะครับ
ก็เลยบอกว่าโอเคไม่เป็นไรแต่ปีนี้เราจะตั้งใจที่เราจะมีน้องก็แล้วกัน
ลุ้นผมยังลุ้นเลยครับทุกวันนี้นะครับแบบอยากให้แบบมีน้องเร็วในปีนี้ก็คือเป็นปีที่ตั้งใจในระดับหนึ่งครับ
แต่ก็ไม่ได้กล้าคาดหวังมากเพราะเดี๋ยวกลัวพลาดก็ทำให้ชีวิตมีความสุขแล้วก็ ในปีนี้ก็จะเป็นปีที่เที่ยวมากขึ้นครับ
เพราะว่าสองปีที่ผ่านมาก็จะทำแต่งาน ปีนี้จะเป็นปีแห่งการท่องเที่ยวล่ะขอธรรมชาติในปีนี้ก่อนครับ
ถ้าไม่ได้ปุ๊บต้นปีคุยเลยครับ
บอกไว้แล้วนะคะว่าภายในปีนี้นอกจากจะขยันซื้อน้ำปลาซักผ้าให้ภรรยาแล้วนะคะ
พี่แมนยังทำการบ้านทำทุกวิถีทางเป็นกำลังใจให้เขาหน่อยละกันนะคะเห็นฟิตแบบนี้